เมื่อวานนี้มีการจัดประชุมเปิดตัวของพักการเมืองใหม่ที่ชื่อว่าพักไทยศรีวิไลนะครับ
ก็ถือว่าได้รับการจับตาพอสมควรทีเดียวเพราะว่ามีการประกาศนโยบายและจุดยืนของพรรค
อย่างชัดเจนว่าจะเดินหน้าปราบคนโกงจะนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองให้ทั้งหมดเลยนะครับ
รวมถึงยังพูดถึงเรื่องของการจะเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งด้วยไปติดตามจากรายงานครับ เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรกับการเปิดตัวพรรคไทยศรีวิไลที่คณะทำงานลงทุนคว้าดาบมาบั่นคอหุ่นจำลองชูท่อนไม้ทุบหม้อข้าวประกาศสงครามสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันที่พร้อมลั่นวาจาจะปราบคนโกงให้หมดแผ่นดินไทยในสี่ปี และเป็นไปตามคาดสำหรับ
การเลือกนายมงคลกิจสุขสินธาปรานนท์เป็นหัวหน้าพรรคพ่วงด้วยคณะกรรมการบริหารที่มีโฉมหน้าเป็นอดีตแกนนำมวลชน
ทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง นักธุรกิจ และอดีตผอ.องค์การต่อต้านคอร์รัปชัน
คือคนเกลียดคนที่โกง นะครับ ง่ายๆเลยนั้นวันนี้คุณทนได้ไหมที่จะเห็นการปล้นประเทศ นะถ้าคุณทนไม่ได้คุณมาร่วมกับเรา
เราไม่อยากจะพูดอะไรที่มันจับต้องไม่ได้

ประเทศที่เจริญกว่าเรายังมีคนจนเลย
แล้วคุณเก่งมาจากไหนที่จะบอกว่าจะไม่มีคนจน
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมทำได้แน่คือผมกล้าที่จะยอมเป็นคนลั่นไกสังหารประหารคนโกงเองก็ได้ถ้าไม่มีใครกล้า แม้เป็นพรรคขนาดเล็กแต่มากด้วยคอนเซปต์ทางการเมือง
ด้วยความหวังแย่งชิงพื้นที่จากพรรคขนาดใหญ่

ยังชูนโยบายนิรโทษกรรมคดีการเมือง
รวมถึงลดเงินเดือนคณะรัฐมนตรี สส และสว.
มากไปกว่านั้นยังปิดป้ายตอกตะปูชัดเจน
ไม่ต้อนรับนักการเมืองเก่าเข้าร่วมทีมเด็ดขาด

สองพรรคใหญ่คือความคิดชุดเก่า ความคิดชุดเก่าที่เขาผูกพันด้วยระบบอุปถัมภ์
มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมของทั้งสองพรรคด้วยกัน
แต่ณปัจจุบันเนี่ยกฎหมายกรกต ห้ามใช้เงิน
หนึ่งห้ามใช้เงินการติดป้ายหาเสียง
การดำเนินการอะไรก็ตามกรกตส่วนใหญ่จะทำให้ทั้งหมด
โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะต้องลงพื้นที่คือคนที่เป็นสมัครผู้สมัครสอสอเขต
จะต้องขยันเดินแล้วก็ขยันเอานโยบายพัก
เอาผลงานของพรรคไปขาย แล้วก็ผลงานของพรรคจะต้องจับต้องได้
ไม่ใช่ผลงานขายฝังว่าถ้าเป็นแล้วจะทำให้

ซึ่งที่ผ่านมาได้เดินสายลงไปยังกลุ่มเป้าหมายในหลายพื้นที่
ผู้สมัครลงให้ครบทุกเขต ฝันยิ่งใหญ่ของไทยศรีวิไลคือได้เก้าอี้ในสภา ยี่สิบห้า ที่นั่ง เพื่อชิงตั๋วเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
โดยวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองในสภาวะปกติ
จะเสนอชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
แต่ถ้าหากบ้านเมืองมีสภาวะไม่ปกติเป็นสภาวะจำยอม
ชื่อของพลเอกประยุทธ์จะถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง
ในการเป็นผู้นำแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน